หลายคนคงเคยฝันว่าอยากจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อย่างในภาพยนตร์สักครั้งนะครับ
เช่นเดียวกับหนูน้อยโดมินิกอายุ เก้า ขวบ
ชาวออสเตรเลียที่ไฟฝันอยากจะเป็นไอออนแมน
แล้วก็ด้วยความร่วมมือจากบรรดาผู้ใหญ่ใจดี
ก็สามารถที่จะบันดาลให้โดมินิก
ซึ่งป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรม
ได้ปราบปรามเหล่าวายร้าย
ที่ไปยึดสถานที่สำคัญต่างในซิดนี่ได้
ถึงแม้ว่าจะใช้เงินและคนจำนวนมาก
แต่ก็ถือว่าคุ้มที่ได้เห็นรอยยิ้มจากหนูน้อยโดมินิกครับ
วายร้ายอัลตรอนกำลังก่อการใหญ่ในนครซิดนีย์ของออสเตรเลีย
โดยสมุนของอัลตรอนได้จับตัวโฮปจอย
นักข่าวของมูลนิธิไปเป็นตัวประกัน
ถึงเวลาแล้วที่ฮีโร่อย่างไอรอนบอย
ต้องปรากฏตัวเพื่อปราบเหล่าร้าย
คืนความสุขให้กับประชาชนอีกครั้ง
เรื่องราวเหล่านี้ฟังดูแล้วไม่ต่างจากพล็อตเรื่องในหนังซูเปอร์ฮีโร่ของฮอลลีวูด
แต่เหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดได้เกิดขึ้นจริงๆในนครซิดนีย์ของออสเตรเลีย
จากการเนรมิตฝันให้เป็นจริงของมูลนิธิ Make a Wish
โดยหนุ่มน้อยผู้โชคดีคนนี้ก็คือโดมินิกเพส
เด็กชายวัย เก้า ขวบ ที่ป่วยด้วยโรคซิสติกไฟโบรซิส
โรคที่สืบทอดผ่านทางพันธุกรรม
ทำให้ร่างกายสร้างเยื่อเมือกหนามากผิดปกติในลำไส้และปอด
และทำให้เกิดความผิดปกติใน ระบบ กา รย่อยอาหาร Iron Boy, Winner.
และในวันนี้ความฝันของเด็กน้อยโนบินิก
ที่ชื่นชอบการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่อย่างไอรอนแมนเป็นชีวิตจิตใจ
ก็ได้กลายเป็นความจริง
โดมินิกถูกเชิญตัวไปยังสำนักงานตำรวจแห่งรัฐนิวเซาท์เวล
เพื่อรับข้อมูลจากแอนดรูสกิปิโอเน่
ผู้บัญชาการตำรวจรัฐนิวซาวเวล
ที่แจ้งข่าวแก่โดมินิกผ่านวีดีโอลิงก์ว่า
ต้องการให้โดมินิกหรือไอรอนบอยช่วยงานของตำรวจ
ด้วยการไปช่วย นัก ข่าว ที่ ถู ก จับตัว ไป Want to go up and have a look? You go and have a look at your suit.
โดยทางการได้เตรียมชุดไอรอนบอยให้แก่เขาแล้ว
จากนั้นโดมินิกในคราบไอรอนบอยก็ประกาศว่า
เขาพร้อมแล้วที่จะปราบปรามวายร้ายอัลตรอนให้ได้
ไอรอนบอยได้ขึ้นเรือเร็วเพื่อไปช่วยนักข่าวสาว

จำนวนมากที่มาร่วมเชียร์และร่วมลุ้นไปกับไอรอนบอย
โดยนักข่าวสาวโฮปจอยได้จุมพิษไอรอนบอย

แต่ภารกิจของไอรอนบอยน้อยไม่ได้จบเพียงแค่นั้น
คงไม่สงบสุข ถ้าหากอัลตรอนยังไม่ถูกปราบ
ไอรอนบอยจึงต้องเข้าเผชิญหน้ากับวายร้ายอัลตรอนอีกครั้ง
และด้วยเสียงเชียร์จากคนรอบข้าง
ทำให้อัลตรอนต้องพ่ายแพ้ให้แก่ฮีโร่ตัวน้อย
และถูกตำรวจจับตัวไปในที่สุด

และยังได้รับเหรียญกล้าหาญเป็นรางวัลอีกด้วย
ซึ่งทำให้เด็กน้อยรู้สึกปราบปลื้มเป็นที่สุด
แต่สิ่งที่เขารอคอยมากไปกว่านั้น
ก็คือเพื่อนของเขาที่รู้เรื่องนี้
จะชื่นชมเขายังไงบ้าง
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสารฝันของมูลนิธิเมคอวิช
ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเติมฝันให้แก่เด็กๆที่ป่วยหนักและขาดความสุขในชีวิต
ซึ่งทางคณะผู้จัดงานโดยเฉพาะตำรวจออสเตรเลียยอมรับว่า
แม้ปฏิบัติการนี้จะต้องเตรียมงานกันเป็นเวลาหลายเดือน
และต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก แต่มันก็คุ้มค่า
เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยที่ได้มีฝันที่เป็นจริง
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน